เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ

พร้อมกับน้องยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสอง ชุมชนนาขาจังหวัดอุดรธานี

เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ

ผู้ใหญ่ใจดีอย่างแอร์เอเชียเอง

ก็พาน้องไปทัศนศึกษากันต่อเลย
ทัศนศึกษาตามสถานที่ต่าง

เป็นครั้งแรกของดิฉันนะคะคุณ

อะไรเนี่ยอันนี้คุณรู้จักที่

เขาพาคู่รักก็ไปคล้องกุญแจเหมือนเป็นการล็อก

อันนี้ก็คือโซทาเวอร์นะคะ
บริเวณโซทาเวอร์ก็จะเป็นจุดชมวิว

ย่านการค้าที่คึกคักมาก
นั่นก็คือเมียงดงนั่นเองนะคะ

ก็จะได้ผจญภัยกับสายน้ำที่มาจาก

ผ่านป่าฝนเขตร้อนของอเมซอน
มีแบบปลาอเมซอนตัวใหญ่มาก

แล้วก็ไปที่บึงแม่น้ำชายฝั่งทะเล

อันกว้างใหญ่คือเขาถ่ายทอดเรื่องราว

ตามทางเดินใช่ค่ะแล้วมัน ลงสู่ทะเล
มันใหญ่มากแต่ละมุมแต่ละช่วง
ของการแสดงสัตว์น้ำในนั้น

เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโซลเลย

จริงคุณมันเหมือนเป็นอุโมงน้ำแล้วปลาก็ไหว้อยู่ในเราอะ

เออมีความสุข

ส่วนวันที่สามเนี่ยนะคะเป็นวันสุดท้ายของการแสดงน้องๆก็แสดงกันอย่างเต็มความสามารถไปแล้วคราวนี้พาน้องๆเดินทางกันไป
รถไฟฟ้าตื่นเต้นกันมากค่ะคุณค่ะมุ่งหน้าไปสู่ถนนสายวัฒนธรรมหรือที่เขาเรียกกันว่าอินซาดงนะคะ
ภายในอินซาดงก็จะมีตรอกซอกซอยแยกออกไปนะคะ
ภายในตรอกก็จะเป็นร้านอาหารดั้งเดิม
ก็จะมีโรงน้ำชาร้านกาแฟแกรอรี่ต่างนะคะ
เดี๋ยวจะดูบรรยากาศข้างทางตามไปด้วย
คือที่นี่เขาจะมีสินค้าเก่าสินค้าดั้งเดิมจำหน่ายขาย
แล้วก็สังเกตนะคุณเนี่ยคุณเห็นโคมเขียวแดงไหม

เขาจะประดับโคมแบบนี้ในช่วงใกล้กับเทศกาลวันวิสาขบูชา
เป็นการประดับประดาษโคมดอกบัว
สวยงามมากเลยนะคะบรรยากาศ
คือที่นี่มันเป็นคล้ายแบบสตรีทอาร์ตอะคุณ
มันก็จะมีภาพวาดมีของแบบที่เป็นของเก่าแก่
ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกันไป
ส่วนวันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับค่ะ
ก็มีโอกาสพาน้องไปชมพระราชวังเคียงบกกุง
เป็นทั้งสัญลักษณ์แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงโซเลย

ใช่อันนี้คือทหารไงทหารที่ดูแลประตูวัง
แล้วปกติแล้วเนี่ยคนไปที่พระราชวังเคียงบกแห่งนี้

ชุดเกาหลีชุดแบบพื้นเมืองของเขานะคะ
เป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซเลย
สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่

โดยมีการบูรณะซ่อมแซมพระราชวังขึ้นมาใหม่ในจากแบบเดิมนะคะ
ปัจจุบันมีทั้งหมดสิบตำหนักภายในนี้

เดินจนขาลากเดินเหนื่อยมาก
แต่ว่าคือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาอย่างดีมาก
คือเทคโนโลยีในสมัยนี้ยังสู้ไม่ได้เลยนะ
การวางปล่องไฟของเขาขุดใต้ดินขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้
มันมีความซับซ้อนหมดเลยนะคะแล้วเขาบอกว่า
ด้านนอกเนี่ยเป็นพื้นหินนะ
แต่ด้านในที่ใกล้ถึงตัวพระราชวังที่ประทับเนี่ย
เป็นทรายเนื่องจากว่ากันคนบุกรุกไง
ทรายเวลาเดินมันจะได้ยินเสียง อ๋อ
สมัยก่อนเขาขี่ม้าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม

จะได้รู้ก่อนว่าเอ๊ะใครมานะยินเสียงอะไรแบบนี้
ใช่แล้วค่ะการเดินทางท่องเที่ยว

ครับโอ้โหนี่น้องใบตองได้ประสบการณ์ที่ดีเลยนะ
ไปถึงเกาหลีเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปฟังน้องหน่อยว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
เป็นไงบ้างคะน้องๆ ได้มาเปิดประสบการณ์มาเกาหลีครั้งแรกกันเลยไหม

เคยไปต่างประเทศมาก่อนไหม

ไม่เคยมีใครไปออกนอกประเทศไทย

แล้วการที่เราได้มาเปิดประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากแอร์เอเชียรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้พวกหนูได้มาเปิดแบบมาเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มาหาประสบการณ์มาลำให้เขาดู

ค่ะที่ว่าให้โอกาสพวกหนูได้ไปเที่ยวและได้มาเผยแพร่วัฒนธรรม
รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าให้โอกาสพวกหนูได้ไปเที่ยวและได้มาเผยแพร่วัฒนธรรมใช่ไหมค่ะ

รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมสืบสารวัฒนธรรม
ร่วมพาน้องมาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมแบบนี้
ครับอย่างแรกก็ยินดีครับยินดีมากแล้วก็
คือทางทางผู้บริหารก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะให้โรงเรียนหรือ
น้องที่มาจากไทยรัฐวิทยาเนี่ยจะร่วมเผยแพร่ด้วยกันในต่างชาตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นที่เรามีเส้นทางบินลงอยู่แล้วครับ
ก็ขอขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่จะได้พาน้องทุกคนเนี่ย
ไปเจออะไรแปลกใหม่แล้วก็ได้ไปสืบสารวัฒนธรรมประเพณีไทยให้กับชาวต่างชาติได้เห็น
น้องทุกคนประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกคน
บินออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกนะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกด้วยนะคุณนะ
สถานที่สุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับเมืองไทยกันนะคะพวกเราก็ไปกันที่
หมู่บ้านบุกชอนฮันอกเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เป็นแบบสัญลักษณ์ของเกาหลีเลยนะคะ
คือเกาหลีเนี่ยเขาจะมีตึกรามบ้านช่องที่มันค่อนข้างจะทันสมัย
แต่ว่าหมู่บ้านที่เราไปเนี่ยยังคงอนุรักษ์บ้านเรือนในแบบสมัยโบราณเอาไว้ด้วยนะคะ
น้องทุกคนก็ทราบซึ้งสนุกสนานแล้วก็ประทับใจกับการเดินทางมาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในครั้งนี้มาก
ต้องขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนทั้งสายการบินแอร์เอเชียเองรวมไปถึงมูลนิธิไทยรัฐด้วยนะคะ
สนับสนุนส่งเสริมเยาวชนไทยในการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมไทยมาโดยตลอดค่ะ

ว่าไปเป็นตัวแทนคนไทยเนอะ

หน้าที่เยาวชนคนไทยเผยแพร่วัฒนธรรมดีแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนด้วย
นี่ไงพาคุณผู้ชมไปเปิดหูเปิดตาพร้อมกับเราด้วยนะ
อย่างที่บอกว่าดิฉันก็ไปครั้งแรก
ตื่นตาตื่นใจไม่แพ้น้องเหมือนกัน
ไหนก็พาน้องใบตองไปแล้วพาน้องชนะไปบ้างได้ไหม